ความคืบหน้าสืบเนื่องจากในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สนที่กำลังกันนับร้อยนายนะครับ
เข้าไปตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวนายชาดาไทเศษ

วันนี้ครับตำรวจหนองขายังเนี่ย

เพราะว่าเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้า

โดยนายชาดาไทเศษอดีตสสจังหวัดอุทัยธานี

สุดท้ายแล้วได้รับอนุญาตจากตำรวจภูทรหนองขาอย่าง
ให้ประกันตัวชั่วคราวใช้วงเงินคนละ ห้าหมื่น บาท
สำหรับการประกันตัวโดยได้ประกันในช่วงเช้าที่ผ่านมา
นะครับหลังจากในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบปราม
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟ
และตำรวจท่องเที่ยวนับร้อยนายสกัดจับนายชาดา
พร้อมพวกขณะใช้รถ แปด คันเป็นยานพาหนะ
กลับจากพิธีชาปนกิจศพที่วัดหลุมเข้า
เบื้องต้นนะครับสกัดรถได้เจ็ดคัน
ส่วนอีกหนึ่งคันพยายามหลบหนีจากจุดสกัด
โดยขับสวนไปทางทิศใต้แต่สุดท้ายไปไม่รอดครับ
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามจนสามารถจับกลุ่มได้ทั้งหมด
ผลการตรวจค้นรถยนต์ที่หลบหนี
พบว่าเป็นรถคันที่นายชาดานั่งอยู่ภายใน
นอกจากนี้ยังยึดปืนได้รวม หก กระบอก เช่น
พร้อมกับกระสุนหลายรายการและมียาอีอีกหนึ่งเม็ด
จึงแจ้งข้อกล่าวหานายชาดากับพวกนะครับ
ฐานพกพาปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้เหลือเพียงนายธนากรแสงสนิทอายุ สี่สิบหก ปี
ที่อ้างว่าเป็นผู้อาศัยรถและรับว่าเป็นเจ้าของยาอีหนึ่งเม็ด
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
สำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบาย
การปราบรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
เพื่อลดปัญหาอาทยากรรมไม่ให้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชน
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการตรวจค้นผู้มีอิทธิพลในจังหวัดอุทัยธานีมาแล้วหลายครั้ง
สำหรับนายชาดาไทเศษอดีตสสอุทัยธานี
เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่อุทัยธานี
เป็นผู้บริหารท้องถิ่นและสอสอมาแล้วหลายสมัย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยเป็นแกนนำชาวนา
นำม็อบรถอีแตนบุกกรุงเทพมหานคร
เพื่อทวงเงินจำนำข้าวจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ
ต่อมานะครับในช่วงปีที่ผ่านมา
ได้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี
และเป็นกรรมการบริหารพักถิ่นไทย
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยนะครับ